คุณผู้ชมครับเราทราบกันดีว่าทุกๆวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี

เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
พระองค์ทรงห่วงใยเรื่องของการใช้ภาษาของคนไทยของเยาวชนไทยครับ
ล่าสุดนี้นะครับคุณผู้ชมคณะกรรมการวันภาษาไทยแห่งชาติ
มีการหารือกันเตรียมที่จะจัดพิมพ์พระราชนิพล
รวมทั้งจัดอบรมสัมมนานะครับถึงพระอัจฉริยภาพทางด้านภาษา
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับ
นายวีระโรธพจนรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
เปิดเผยหลังจากการประชุมของคณะกรรมการวันภาษาไทยแห่งชาติ
ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยระบุว่าที่ประชุมนั้นหารือ
ถึงการเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชด้านภาษาและวรรณกรรม
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ครับ
จากการรวบรวมข้อมูลพบว่าพระองค์ได้พระราชนิพนธ์เพลง
จำนวน สี่สิบแปด บทเพลง ในจำนวนนี้เป็นภาษาอังกฤษ ห้า เพลง
ส่วนวรรณกรรมพระราชนิพนธ์นะครับก็มีจำนวนมาก
โดยพระองค์ทรงใช้ภาษาไทยที่เรียบง่าย สั้น กระชับ และชัดเจน
ทรงสนพระราชหฤทัยและมีพระราชดำริเรื่องภาษาไทยและการใช้ภาษาไทย
ก่อให้เกิดความตื่นตัวในการอนุรักษ์ภาษาไทยอย่างมีแบบแผน
และรัฐบาลก็มีการประกาศให้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลากรกฎาคมของทุกปีนะครับ
เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติครับ
ศึกษาที่เรียนภาษาไทยเป็นภาษาเอกเนี่ยน่าจะได้มีการมาสัมมนาและก็ระดมความคิดถึงแนวทางที่จะสืบทอด พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวอย่างไร ในขณะเดียวกัน ในวันนี้ก็เห็นว่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือ โรงเรียนต่างๆเนี่ยควรจะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเนี่ย ได้ตระหนักถึงพระอัจฉริยภาพ
ที่ประชุมนะครับมีความเห็นตรงกันว่าจะรวบรวมพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่เก้า อาทินายอินผู้ปิดทองหลังพระ
พระราชนิพนธ์เรื่องทองแดง เพื่อจัดพิมพ์เป็นหนังสือที่ระลึกในงานพระราชพิธีพระบรมศพ
แจกจ่ายไปยังห้องสมุดทั่วประเทศ เรื่องละประมาณ หนึ่งหมื่น เล่มครับ
รวมถึงเตรียมจัดสัมมนาพระอัจฉริยภาพด้านภาษาไทย โดยเชิญคุณครูสอนภาษาไทยทั่วประเทศ
นักเรียนและก็นักศึกษาที่เรียนด้านภาษาไทยร่วมการสัมมนาในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้นะครับ
พร้อมจัดนิทรรศการพระอัจฉริยภาพด้านภาษาไทยและหนังสือพระราชนิพนธ์
นอกจากนี้คณะกรรมการเสนอให้มีการรวบรวมพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัส
เพื่อเผยแพร่สู่ประชาชน โดยการดำเนินการรวบรวมและเผยแพร่พระราชนิพนธ์
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
จะมีการขอพระบรมราชานุญาตในการจัดพิมพ์และเผยแพร่ตามขั้นตอนต่อไปด้วยครับ